มาดูเรื่องของเด็กนักเรียนหน่อย

ท่านผู้ชมครับคือน้องที่เรียนหนังสือเนี่ย

เขาจะมีกระเป๋าที่ต้องใส่หนังสือไปเรียนนะคุณเขียนมาสอน

ถูกต้องแบบลากก็มีเหมือนกระเป๋าเดินทางอะ

บางโรงเรียนเขาก็เอาแล้วแต่อยากจะใช้แบบไหนก็สลับสลับกันใช้
แต่ต้องเป็นสีดำล้วนอะไรก็ว่าไป

ซึ่งโรงเรียนนี้ที่ขอนแก่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องเป็นแบบเป้แบบเดียวหรือไม่อย่างไร
แต่มีคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยฮะ

อยู่ชั้นมสามอายุสิบสี่ปี

แม่ก็เลยสงสัยว่าไอ้กระเป๋าเป้ที่สะพายหลัง
แล้วใส่ของเยอะใส่หนังสือหนักไปโรงเรียนเป็นสาเหตุหรือเปล่า

แล้วลูกบอกปวดหลังต้องให้แม่บีบนวดให้อยู่บ่อย
ก็เลยจะเอาฟิล์มเอ็กซอเรย์นี้ไปคุยกับทางโรงเรียน

ว่าขอขอเปลี่ยนแบบกระเป๋าบ้างได้ไหม
ขอลากแทนได้ไหมไม่ต้องแบกขึ้นหลัง
เนี่ยไม่งั้นไม่ไหวเด็กแบบกระดูกสันหลังมันคดงอแบบนี้ไปเลย
เนี่ยนะครับคุณแม่ท่านนี้อายุสี่สิบปีนะครับชื่อว่าคุณสุภาพนะฮะ
นำภาพเอ็กซอเรย์ของโรงพยาบาลมาให้กับ ผู้สื่อข่าวของเราดูนะครับ
บอกว่าเป็นฟิล์มเอ็กซอเรย์ความจริงเนี่ยเอ็กซอเรย์ปอด ของลูกสาว
จังหวัดขอนแก่น แต่จะเห็นได้ว่า จากการที่เห็นฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมาเนี่ย
แล้วมันเห็นอย่างอื่นด้วยเนี่ยปรากฏว่ากระดูกสันหลังของลูกสาวเนี่ย
ก็เนื่องจากเมื่อยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาวันนั้นขับรถจะมาทำธุระที่ตัวเมืองขอนแก่น
ลูกสาวก็มีอาการไอแล้วก็ตัวร้อนด้วยเลยพาส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในเมืองขอนแก่น
แพทย์ก็ให้ไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปเอ็กซอเรย์ปอด
เพื่อหาสาเหตุของการไอนะฮะการป่วย
ผลออกมาปอดปกตินะครับก็คือเป็นไข้ธรรมดาแล้วก็มีหลอดลมอักเสบ
แพทย์ก็ให้ยารักษาให้ตามอาการแต่จากฟิล์มเอ็กซอเรย์เนี่ยมันเห็นความผิดปกติของลูกสาว
คือกระดูกสันหลังคดงอแบบนี้ฮะ เห็นไหมตรงกลางเนี่ยมันจะโค้งเลยนะครับ
แพทย์ที่รักษาอาการป่วยของลูกสาว ซึ่งเป็นแพทย์ทั่วไปนะรักษาโรคทั่วไป
ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางหรือว่าทางกระดูกนะครับ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนัดให้มาพบคุณหมอเฉพาะทางก็แล้วกัน
วันเสาร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็จะได้ดูว่ากระโหลกกระดูกเป็นยังไงนะครับ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าจากการได้คุยกับแพทย์นะครับ ทำให้ทราบว่า
คือวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะไปเจอแพทย์แล้วนะครับ
คุณหมอบอกว่าอาการกระดูกคดงอของลูกสาว
น่าจะเกิดจากการแบกสิ่งของที่หนักติดต่อกันเป็นเวลานาน
ซึ่งแม่คิดว่าเกิดจากการที่ลูกสะพายกระเป๋านักเรียนแน่
เนื่องจากว่าตั้งแต่ลูกเข้าเรียนตั้งแต่ระดับชั้นม๑จนมาถึงม๓
บ่นปวดหลังปวดไหล่แล้วต้องให้นวดหลังให้อยู่บ่อย
ค่ะที่เขาบ่นมาตั้งแต่มหนึ่งก็คือ
สะพายกระเป๋าแล้วบ่นคือหนูปวดหลัง
หนูปวดหลังมากหนูไม่เรียนได้ไหมคือหนูปวดหลัง
หนูทำไมต้องทำไมหนูต้องได้มาแบกอะไรหนักๆแบบนี้ทุกวันอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็บ่น
แม่ก็ไม่ได้แม่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรแม่ก็มีแต่ปลอบใจว่า
เพื่อนคนอื่นเขาก็แบกเหมือนกันลูกอดทนเอาอดทนเอาเรียนไปเดี๋ยวก็จบแล้ว
ก็ได้แต่ปอบแบบนี้ ไม่นึกว่ามันอาการมันจะแย่ขนาดนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ กลับบ้านแล้วก็คิดว่าจะกลับมาที่นี่อีกตามนัดนะคะวันเสาร์
วันเสาร์จะกลับมาที่นี่ตามนัดก่อนหาหมอกระดูกก่อนว่าถ้าถ้ามีถ้ามีทางรักษาแบบไหนก็ต้องรอคุณหมอแนะนำก่อนนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองน้องที่ดูข่าวนี้แล้วคิดว่ายังไงคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ความแข็งแรงของกระดูกก็ไม่เหมือนกันน้องอายุสิบสี่คนนี้อยู่ชั้นมสามเนี่ย อาจจะทนการแบกแบบนี้นานๆแล้วมันคดไปก็มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงแต่ก็คิดว่าหากลูกให้ลูกใช้กระเป๋าแบบเดิมเนี่ยมันคงจะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมแน่
ก็เลยต้องไปคุยกับทางโรงเรียนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เห็นอยู่บ่อยๆนะชินตาเด็กนักเรียนไปโรงเรียน ถือกระเป๋าใบใหญ่ถือตัวเอียงอะไรแบบเนี้ย ใช่กระเป๋าหนักตอนเด็กๆดิฉันไม่มีเลยนะ ขี้เกียจอ่านหนังสือ ซ่อนไว้ที่โรงเรียนกระเป๋านี่แบนอย่างนี้เลย อยู่ใต้โต๊ะครูตรวจก็จะโดนตีเป็นปกติ นะ ครับ เดี๋ยวนี้กระเป๋าหนักฮะ ครับ อยู่ใต้